นี่แหละครับคุณผู้ชมแล้วมีกรณีของเมื่อคืนนี้อีกกรณีหนึ่ง

ชายเร่ร่อนเนี่ยลักษณะแบบโอ้โหนอนอยู่ที่พื้นอะ
เขาบอกเหมือนคนตายอะ ชาวบ้านตกใจนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปากซอยประชาสงเคราะห์สามสิบเก้าเขตดินแดง
ชาวบ้านแจ้งเจ้าหน้าที่และต้องรอเจ้าหน้าที่นานพอสมควรเหมือนกัน
คือเมื่อคืนนี้ช่วงสองทุ่มกว่านะฮะทางตำรวจสนห้วยขวางได้รับแจ้ง
ว่าพบชายอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีนอนหายใจรวยริน
อยู่บริเวณหน้าร้านข้าวต้มเจ๊เล็กเจ๊หมวยปากซอยประชาสงเคราะห์สามสิบเก้าเขตดินแดงกรุงเทพ
สภาพนอนนิ่งแล้วคุณ แต่ตาเนี่ยยังพอกระพริบอยู่ ไม่สามารถพูดจาสื่อสารได้
เสื้อยืดแขนยาวสีดำกางเกงขายาวสีดำใส่หน้ากากอนามัยไม่สวมใส่รองเท้า
ไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาเลย
ทะเบียนททหารททหาร เก้าหกเจ็ดศูนย์ กรุงเทพมหานคร

ซึ่งพี่เขาเป็นอาสามูลที่ร่วมกระตันยูด้วยนะฮะ
เขาได้นำตัวชายเร่ร่อนคนนี้ขึ้นรถ
ขึ้นรถอะไรรู้ไหมฮะขึ้นรถแท็กซี่ของเขาเลย เอาไปส่งโรงพยาบาลตำรวจเป็นที่เรียบร้อย ทีนี้ครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาชุด พี พี อี ให้โชเฟอร์แท็กซี่คนนี้ใส่ด้วยนะตอนที่ ค่ะ
ตัวของผู้ชายคนนี้ไปส่งโรงพยาบาล
แล้วก็สนห้วยขวางเขาทำหนังสือส่งตัวตามขั้นตอนของกฎหมายต่อ
ทีนี้ครับผู้สื่อข่าวของเราได้โทรศัพท์ไปพูดคุยกับพี่โชเฟอร์แท็กซี่อาสา
คนที่พาคนป่วยส่งโรงพยาบาล
เพราะว่ากรณีนี้ชาวบ้านชาวช่องเขากลัว
จะคิดว่าเป็นคนที่ป่วยโควิดแล้วอาจจะมานอนป่วย
จนอาจจะเสียชีวิตอยู่ข้างถนนอีกหรือเปล่า
ถ้าส่งรักษาไม่ทันนะครับ
ทีมข่าวของเราคุยกับพี่โชเฟอร์แท็กซี่อาสาคนนี้
พี่เขาชื่อว่าก้าวนะฮะพี่ก้าวหน้าขำพักอายุสามสิบสี่ปี
เป็นเจ้าหน้าที่อาสามูลที่ร่วมกระตันยูอยู่แล้วด้วย
เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าเขาฟังวออยู่ฟังวิทยุสื่อสาร

ทราบจากคนขายอาหารบอกเล่าให้ฟังบอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนเร่ร่อน
ไม่ได้มาขอข้าวกินสามวันสามคืนแล้วนอนอยู่แบบนี้ตลอดวัน
พร้อมกับถุงเท้าแมสสองชั้นเฟสชิลแล้วก็เอี๊ยมสีฟ้า
มาให้กับพี่โชเฟอร์คนนี้ใส่ก่อนจะเข้าช่วยเหลือ
ก็มีการจัดการปิดกั้นช่องระหว่างผู้โดยสารกับคนขับเลยนะ
จัดการบนรถแท็กซี่ของเขานำตัวผู้ป่วยที่มีชีพจร
แล้วก็ลืมตาได้อยู่ส่งโรงพยาบาลตำรวจทันที
แม้ตอนนั้นไม่ทราบว่าผู้ป่วยคนนี้ติดโควิด สิบเก้า หรือไม่
แต่ครับมันต้องรีบเข้าช่วยเหลือแล้วก็ช่วยเหลือด้วยความระมัดระวัง
เพราะไม่อยากเห็นคนตายอยู่ริมถนนอีก
หลังเสร็จภารกิจนะฮะได้ฆ่าเชื้อรถของเขาเป็นอย่างดีเรียบร้อยแล้ว
แต่ทีนี้ผลตรวจว่าผู้ชายคนนี้ป่วยด้วยโรคอะไร

ก็ต้องรอเจ้าหน้าที่ในการที่จะแจ้งผลมาอีกทีหนึ่งนะครับ